เป๊กกี้ก็โหลดแล้ว โหลดสิคะ คุณล่ะโหลดหรือยัง ราย
การต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับ

คุณผู้ชมสามารถรับข้อมูลเพิ่มเติมและ

การนี้ได้ด้วยแอป My ไทยรัฐบนมือถือ
สนับสนุนโดยรุ่นใหม่ Isuzu D-Max
เก้า ดี ดี ไอ Blue Power ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้

ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองแห่งนี้นะครับ

พบกับเราสองคนได้นะครับในรายการ
ร้องได้ให้ล้าน
รายการของเราค่ะเป็นรายการที่มีเพลงลูกทุ่งเป็นเส้นเลือดใหญ่คุณป่า

นะคะจะรวยจะมีจะอยู่จะกินจะจนจะยากยังไง
ก็เพลงลูกทุ่งนี่แหละคู่กับคนไทยไปอีกนานแสนนานนะครับ

สมัครมาแข่งขันในรายการของเราเพื่อชิงเงินล้าน
หรือจะร่วมสนุกอยู่ทางบ้านนะครับ
มีมือถือโหลดไม้ไทยรัฐแอปพลิเคชัน
ก็ร่วมสนุกกับรายการของเราได้นะครับ
ไม่ว่าจะเป็น กดแชร์กดไลค์คอมเมนต์นะฮะ
ได้หมดเลยสะสมคะแนนเพื่อลุ้นรับรางวัลกับไทยรัฐทีวีค่ะ
ครับผมนะครับก็ตอนนี้นะครับมีคนโหลดแอปพลิเคชันนี้มากมายเหลือเกิน

เยอะตอนนี้ใครไม่มีถือว่าเชยอะจริงบอกเลยนะ
ยุคนี้หันไปคุยกับคุณป่าแล้วไม่ค่อยสะดวก
ครับกินขนอยู่ตลอดเวลา
เดี๋ยวข้างบนมีตัวด้วย อันนี้อะไรฮะเนี่ยมีตัวด้วย
อันนี้เป็นห่านค่ะห่านตอนแรกเป็นห่าน
พอไปมาเอ้ยเป็นหงดีกว่า

เออ
ด้านล่างนะคะของเรานี่ก็มีคุณภาพแล้วก็น่ารักทุกคนเลยนั่งรออยู่
คุณสังคุณทิพย์นะคะคุณจิ้งจกเขียวคุณมูซาและคุณบุ๋มค่ะ

นี่คือผู้ที่ อนาคตเป็นเศรษฐีเงินล้านทั้งนั้นนะฮะ
มีสิทธิ์ทุกคนเขานั่งรอคิวอยู่ว่า
เมื่อไหร่คนข้างบนนี้พลาดท่าหรือหยุดหรือเลิก
หรืออะไรก็แล้วแต่เขาพร้อมจะขึ้นมาทันที
ผม พยายามกดหลาย

พร้อมที่จะขึ้นไปร้องเอาเงินล้าน

ที่ไหนตั้งแต่ต้นปีดีกว่าใช้คำนี้
ใช้เวลาไปวัดไปวา

ไปบนบานสารกล่าว
แต่ต้องช่วยตัวเองต้องมีความสามารถด้วยนะ
ผมมั่นใจผมร้องได้เพลงทุกแนวทุกคน

หกเลยเลยมาหน่อย ไปตกเอานู่นนะเกือบ

กบไม่พร้อม
ไม่พร้อมเลย เดี๋ยว

เอากบไว้ในขันให้มันร้อง

เมื่อกี้เนี่ยเสียงกองเชียร์กรี๊ดดังอะ
ไม่ค่อยได้ยินเลยขออีกทีได้ไหมคะ

แหง
คุณหนูอย่าไปเรียนแบบนะลูก

ก่อนที่จะขึ้นเสียงร้องมันต้องมีแบบ

รัวด้วยไม่ใช่เหรอ โอ๊ย

คราวหน้าคุณจิ้งจกเขียวเขาไม่เอามาแล้วไอ้เนี่ย
ใช่ค่ะเพราะว่าตอนนี้เรากำลังจะเข้าได้เข้าเข็มเย็บปักถักร้อยกัน
เย็บปักถักร้อยมาถึงช่วงที่เรียกว่าไม่น่าจะเกินภายในวันนี้ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด
กว่าที่เขามาถึงตรงนี้นอกจากความเก่งที่เขามีแล้วนะคะหนึ่งเลยคือความกระตันยูรู้คุณกับแม่เขา
ใช่ซึ่งทุกคนควรมีและทำให้ ในสัมมาอาชีพนะครับเจริญก้าวหน้าแน่นอนทุกคนผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ
เรามาพบกับเขาเลยนะครับคุณนิกผู้ชายสองซิมครับคุณนิกครับ

เน็กทำไมเวลามีสตางค์แล้วมันดูดีคึกคักอย่างนี้เลยเหรอ?

เวลามีเงินเวลามีทองก็ราศีก็ผุดผ่อง
มองคุณนิกแล้วก็ดูสว่างผิดกับคนไม่มีเงินบางคนข้างล่างมองแล้วก็ดูมืดครึ้ม
พี่สังก็คนมีเคราะห์ใช่ไหมครับเมื่อกี้ มีเคราะห์ เท่าที่ดูโอ้โหโดนไปหลายโป๊กเลย ใช่
มันเคาะไม่ใช่ผมมี
ตอนนี้ก็จะจำเลขที่บ้านตัวเองไม่ได้อยู่แล้วนะถ้าโดนอีกทีกลับบ้านไม่ถูกแน่ๆ
คุณนิกเป็นไงครับหยุดไปไปซักซ้อมกับคุณแม่มาอีกหรือไม่นะฮะคุณแม่ให้ซ้อมอะไรเพิ่มอีกไหม
ก็เขาก็พยายามหาเพลงใหม่ ๆ มาให้ฟังครับ ครับ เพราะว่าหลังจากที่อ่าครั้งที่แล้วที่ฟังแล้วแบบเฮ้ยไม่แน่ใจอะไรอย่างเงี้ย ครับ

เขาก็เลยแบบคราวนี้จากที่แบบ ให้ฟังทั้งวันคราวนี้โอ้โหก่อขู่ตลอดวันร้องให้ฟังด้วยบางที

คุณนิกนะครับวันนี้ เท่าที่ผ่านมานี่ทำดีมากแต่วันนี้จะต้องทำดีที่สุดแล้วก็ต้องมีสติ
เอาสมมุติจริงได้ตังค์ไปเนี่ยโอ้โหได้ล้านหนึ่งเนี่ยนะมันเป็นอะไรที่แบบว่า

ขอยืมก่อนนะแม่ ตอนนี้คุณนิกนะฮะได้ไปแล้วเจ็ดเพลง มีอยู่แล้วหนึ่งแสนบาทเพราะว่า เขาได้ตัวช่วยข้ามไปเลย เจ็ดเพลง เขาได้ เขาใช้ตัวช่วย

เขาก็เลยได้เพลงที่เจ็ดไปเลยโดยที่ไม่ต้องทำอะไร

วันนี้นะฮะแปด เก้า

อะไรได้เงินล้านเขาร้องกันสิบเพลง
แต่คนนี้เขาอาจจะร้องแค่เก้าเพลงแล้ว

เป็นการเอาเลิกเอาชัยเพื่อการออกรบ

ได้แน่

เอาเท่าที่สุดความสามารถที่ลูกคนนี้จะทำได้ให้แม่เป็นกำลังใจ ให้โชค

คุณแม่น่าจะคิดว่าเรื่องเงินไม่สำคัญนะคะดีใจที่คุณนิกมาทำให้คุณแม่
คนเป็นพ่อเป็นแม่ครับเห็นลูก แค่ทำงานหาเงินได้
นิดหน่อยเขาก็ภูมิใจว่าลูก ลูกทำงานหาเงินได้แล้วเอามาให้ยิ่งเอามาให้คุณพ่อคุณแม่ด้วย ค่ะ คุณแม่ ใช่
แม้จะเป็นเงินน้อยนิด แต่คนเป็นพ่อเป็นแม่จะภูมิใจ
คุณแม่บอกเลยว่าถ้าไม่ได้เงินล้านก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่

ไม่เป็นไรแต่ถ้าไม่ได้นี่แกไม่ใช่ลูกแม่อีกต่อไป ไม่ใช่อย่างนั้น
มาถึงการแข่งขันอันร้าวใจของเราต่อเลยนะฮะ
วันนี้ในเพลงที่แปด นะครับน้อยคนทีเดียวนะครับมีไม่เกินสามคนครับที่มาถึงเพลงที่แปดนี้นะฮะ
เพลงที่แปดนะครับมูลค่าสามแสนบาท
อินโทรเพลงที่แปด มาเลยครับ

อันนี้โจทย์ใหม่มากครับ โจทย์ใหม่

พอจะรู้จักไหมว่าชื่อเพลงอะไร

ไม่เคยได้ยินไม่เคยรู้จัก

แล้วตัวช่วยที่พอจะช่วยได้มากที่สุด

ฟังอินโทรเพลงที่แปดไปแล้วนะครับ

บอกไว้ก่อนเลยครับคุณผู้ชมนะครับ เจอกับนุ้ยเชิญยิ้มแน่นอนนะ แล้วก็บอกป๋าหนุ่มสันติสุขเลยนะครับ แล้วก็น้องเป็กกี้ศรีธัญญาเลยนะครับ ว่าเตรียมเงินล้านเอาไว้ให้ผมได้เลย ส่วนใคร

รัฐแอปพลิเคชันนะครับมาร่วมเล่นสนุกกับพวกเราได้นะครับ